ไปดูกรณีของคุณเคนภูมิเคนภูมินะฮะเคนภูมินะครับ
ก็รับว่าเป็นผู้ชายโง่สนใจต้นไม้มากกว่าแฟน
ทำเอสเตอร์งอนอย่างแรงนะฮะทยอยลบรูปคู่นะครับ
แน่นอนถูกจับตามองหนักนะครับว่าเป็นคู่รักส่อเลิกหรือเปล่า
หลังจากที่เอสเตอร์สุปรีรีลาเหรอ

เรื่องรูปคือไม่ได้ลบหรอกเขาแค่ซ่อนเอาไว้
มันอาจจะเกิดจากการที่ผมอยู่สวนต้นไม้เยอะเกินไป
เลยอาจจะไม่มีเวลาเล่นกับเขามาก
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยตอนนี้เคลียร์หมดแล้วนะฮะ
ซึ่งตนเองก็ เอ่อไม่รู้ด้วยนะฮะ

แต่ก็ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากคิดว่าช่วงนี้เหนื่อย
นี่นะครับผมก็เป็นผู้ชายโง่แหละเขาว่าไง

เขาอะขายต้นไม้แล้วไอ้ไม้ใบที่เขาโอ้โหที่เขาดูนี่แต่ละต้นนี่ไม่ธรรมดาทั้งนั้น
แล้วไม่ได้ดูง่ายนะไม้ใบพวกนี้เลี้ยงยาก
มีโอกาสไปเจอกันที่งานอรอยโชมเป็นงานเกี่ยวกับพวกไม้ใบอย่างนี้ค่ะ
และหนึ่งในร้านนั้นมีน้องเคนไปอยู่ในนั้นด้วย
และเห็นล่าสุดเขามีการที่แบบว่าเอาเงินจากการที่ขายต้นไม้ได้หนึ่งล้านบาท
ไปช่วยซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลด้วย
นะอย่าลืมดูแลเอสเตอร์ด้วยนะเขางอน

จะดีกันแล้วล่ะ
ไม่ต้องงอนนะ